มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ค่ะตามภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีคนร้ายเนี่ยนะคะลงมาจากรถเก๋งและคนร้ายคนนี้ก็ไปยิงรถเก๋งที่จอดอยู่ด้านหลัง นี่นะคะตามภาพนี้เลย นี่ ค่ะลง มาเดินไป ครับ นี่เดินลง มาแล้วนะฮะโอ้ยจังหวะเสาบังพอดี ใช่ค่ะแล้วก็ไปก่อเหตุตรงนั้น

ท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเขาถูกยิงด้วยปืนขนาดสิบเอ็ดมมค่ะกระสุนเข้าหน้าอกด้านขวาสองนัดเลยนะคะ นี่ค่ะคือนอนเสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งผู้โดยสารในรถเก๋งโตโยต้าสีดำคัน นี้ทะเบียนกไก่ททหารสองห้าหกเก้ากาญจนบุรี แล้วพอลูกสาวมาถึงอ่าโอ้โห ครับ อ่า ลูกสาวเห็นเนี่ยโอ้โหร้องไห้ภาพน่าสงสารมากค่ะ
นี่นะคะลูกสาว ส่วนภรรยาของผู้ตายค่ะนางณัฐนิชเพชรน้อยอายุห้าสิบปีก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวเธอกับสามีเนี่ยออกจากบ้านเธอเป็นคนขับนะคะ สามีนั่งเบาะข้างคนขับ พอไปถึงสามแยกบ้านแม่ประจันเห็นรถของนายประเสริฐหครับอ่า ครับ รือต้นรอดดารา
ขับรถสวนทางไปตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร อืม
พอไปถึงสามแยกแม่ประจันเหมือนกับนายประเสริฐเนี่ย
เอารถมาขวางเฉยเลยแล้วลงมาจากรถชักปืนออกมายิงสามีเธอสองนัดแล้วเหมือนกับจะยิงซ้ำด้วยนะ
แต่ปืนขัดลำกล้องค่ะ
เธอก็เลยขับรถหนีตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะเธอก็ขับเบี่ยง
ใช่ภรรยาเป็นคนขับเบี่ยงแล้วก็หนีไปไปจอดหน้าร้านขายปุ๋ยห่างจากจุดที่ถูกยิงสองร้อยเมตร
ครับแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นายประเสริฐก็ขับรถโตโยต้าสีส้มมาค่ะ
หนีไปน่าจะมุ่งหน้าไปทางเขื่อนนะคะ
บอกว่าปกติแล้วเนี่ย
นายประเสริฐ กับนางจุ๋มที่เป็นภรรยาเนี่ยค่ะก็สนิทสนมกับเธอมากนะ
เพราะว่ามีแผงค้าขายตามตลาดนัดอยู่ติดกันเธอก็บอกว่างงมากไม่น่าจะมาทำกันแบบนี้
ตำรวจเลยบอกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงหรือเปล่า
เพราะผู้ตายมีแผงค้าขายใกล้กับนางจุ๋มภรรยาของนายประเสริฐผู้ก่อเหตุ
ครับ นายประเสริฐแล้วก็คือเหมือนกับว่าเขาชอบมีความหึงหวงอะค่ะ
เคยไปคุยเคยไปขู่ภรรยาว่าปันใจให้คนอื่นเนี่ยโดนแน่นะ
จะฆ่าให้ตายให้หมดลักษณะประมาณนี้
แต่เบื้องต้นยังไม่ชัดนะคะว่าใช่เรื่องนี้หรือเปล่า
แต่คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
ตำรวจกำลังไล่ล่าคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
ก็ต้องรอสืบสวนขยายผลเรื่องของมูลเหตุสาเหตุด้วยนะครับ